ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันสกุณาสารนันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อ่านรายละเอียดของยติอภิปรายไม่ไว้วางใจฉบับนี้
ดิฉันเชื่อว่าหลายท่านคงเห็นตรงกันว่า ยติไม่ไว้วางใจฉบับนี้
มีข้อกล่าวหาที่นับว่ารุนแรงมากที่สุดฉบับหนึ่งเท่าที่เคยมีมา
ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่ายตินี้ได้กลั่นออกมาจากความรู้สึกทุกข์ร้อนของประชาชน
ที่ทับถมสะสมขึ้นตลอดเวลาภายใต้การบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
รัฐบาลนี้ได้ส่งมอบความทุกข์ถึงมือประชาชนอย่างทั่วถึงและไม่เหลื่อมล้ำ
และแน่นอนว่าพี่น้องภาคเกษตรกรภาคการเกษตรก็ย่อมได้รับความทุกข์
ที่เกิดจากการบริหารที่ล้มเหลวเช่นนี้เช่นกัน
พักเพื่อไทยให้ความสำคัญในการพัฒนาด้านการเกษตรมาโดยตลอด
พักเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคที่ใกล้ชิดและเป็นที่พึ่งหวังให้กับพี่น้องเกษตรกรตลอดมา
ทนไม่ได้กับรัฐบาลที่ละเลยไม่เห็นหัวเกษตรกร
ทนไม่ได้กับรัฐบาลที่เอาแต่จะสร้างปัญหาและซ้ำเติมความทุกข์ให้กับเกษตรกรมาโดยตลอด
ดิฉันจึงได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยให้มาอภิปรายไม่ไว้วางใจบุคคลสองท่านที่เป็นตัวการสร้างความทุกข์ให้กับพี่น้องเกษตรกร
นั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์
ในข้อกล่าวหาการบริหารงานด้านการเกษตรที่ผิดพลาดร้ายแรง โดยจะอภิปรายในสามประเด็นหลักคือ
ความไม่รู้ปัญหาของเกษตรกร สอง ความไม่มีภูมิปัญญาในการแก้ปัญหาของเกษตรกร
ความไม่มีใจในการแก้ปัญหาให้กับเกษตรกร สามประเด็นซึ่งเป็นต้นเหตุของความล้มเหลวการบริหารด้านการเกษตรสาม
ประเด็นที่ทำให้เกษตรกรกว่า ยี่สิบ ล้านคนต้องเดือดร้อนและมีชีวิตที่ยากลำบาก
ท่านประธานคะ วิกฤต สิบเก้า ส่งผลให้ประชาชนจากภาคอุตสาหกรรมในเมืองใหญ่
ต้องย้ายกลับคืนสู่ภูมิลำเนาทำให้อัตราการย้ายคืนถิ่น พุ่งจาก ห้าแสน คนต่อปีมาเป็น หนึ่งจุดหก ล้านคนต่อปี
ซึ่งแรงงานกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็กลับไปสู่ภูมิลำเนากลับไปสู่ภาคการเกษตร
กลับไปพร้อมความรู้และทุนรอนที่อุตส่าห์สะสมมา
ท่านประธานคะ แทนที่รัฐบาลจะใช้สถานการณ์นี้พลิกฟื้นวิกฤตให้เป็นโอกาส
พัฒนาด้านการเกษตรให้แข่งขันได้ อย่างเป็นรูปธรรม
กลับพบว่ารัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเกษตรกลับเพิกเฉยต่อภารกิจอันเป็นความหวังต่อการพัฒนาประเทศ
ตลอดระยะเวลาสองปีกว่าที่ท่านอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรี
ดิฉันไม่เคยได้ยินแม้สักครั้งที่ท่านจะพูดถึงการพาเกษตรกรผ่านสถานการณ์โควิดนี้ได้อย่างไร
ไม่เคยได้ยินแม้สักครั้งว่าท่านจะผ่าน สถานการณ์โควิดท่านจะพลิกพาเกษตรกรพลิกฟื้นเศรษฐกิจได้อย่างไร
ดิฉันแทบจะไม่เห็นบทบาทในการเป็นที่พึ่งหวังให้กับประชาชนภาคการเกษตรได้เลย
ท่านประธานคะ ภาพความเสียหายจากการระบาดของลัมปีสกิน เป็นเรื่องหนึ่งที่ได้สะท้อนข้อกล่าวหาที่ดิฉันได้อ้างถึงอย่างชัดเจนค่ะ
โรค lumpy skin ได้แพร่เข้ามาในประเทศของเราตั้งแต่ต้นเดือนมีนาโรคระบาดนี้ได้ระบาดไปทั่วประเทศโดยเฉพาะภาคอีสานภาคเหนือและภาคตะวันตก การระบาดครั้งนี้เกษตรกรหลายครอบครัวถึงขั้นสิ้นเนื้อประดาตัว ท่านท่านประธานคงทราบ
เลี้ยงวัวในชนบทภาคเหนือภาคอีสานส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรรายย่อยค่ะ เลี้ยงวัวครอบครัวละห้าตัวสิบตัว
รูปแบบการเลี้ยงไม่เหมือนกับประสุทธิ์ฟาร์มขนาดใหญ่
วัวเป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัว
เกษตรกรมีชื่อเรียกให้วัวของเขาทุกตัวนะคะท่านประธาน
นอกจากนี้วัวยังเป็นหลักประกันความมั่นคงของครอบครัว
วัวเป็นเหมือนเงินเงินออมก้อนสุดท้าย
ที่เกษตรกรจะควักออกมาใช้เมื่อมีความจำเป็นจริง
หลายครอบครัวขายวัวเพื่อแลกกับค่าเทอม
เพื่อสร้างอนาคตให้ลูกหลาน
นี่คือชีวิตของเกษตรกรในชนบทที่ยากจน
และมีทางเลือกไม่มากนักค่ะท่านประธาน
ดังนั้นการที่รัฐบาลละเลยที่จะควบคุมโรคระบาดลัมปีสกิน
จึงสร้างความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ต่อชีวิตเกษตรกร
ท่านประธานค่ะโรครัมปิสกินเป็นโรคอุบัติใหม่ค่ะ
เกษตรกรไม่เคยรู้จัก
อยู่วัวก็มีไข้เกิดแผลผู้พอง
การระบาดของโรคเป็นไปอย่างรวดเร็ว
ในวันที่วัวป่วยและไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าจะต้องรักษาอย่างไร
เกษตรกรต้องเผชิญปัญหาไปตามยฐากรรม
วัคซีนไม่มียาขาดตลาด
หรือที่มีอยู่บ้างก็เป็นวัคซีนเถื่อนที่มาด้วยต้นทุนสูง
เข็มละสามร้อยบาทห้าร้อยบาทแปดร้อยบาท

ตัวต้องใช้จ่ายถึงหลักหมื่นบาทต่อตัวค่ะท่านประธาน
แม้เงินไม่มีก็ต้องหยิบยืมมาจ่าย
ยื้อเวลารักษากันไปตามมีตามเกิดสุดท้ายวัวก็ตายเหมือนเดิมค่ะ
ตอนนี้ที่ฉันจะขออนุญาตโชว์คลิปนะคะ
ซึ่งจะแสดงถึงความทุกข์ร้อนของเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวอย่างชัดเจนที่สุด
ขอรบกวนเปิดคลิปด้วยค่ะ
ให้หมู่ฉันไปกู้หนี้กลุ่มเลี้ยงโค ค่ะ
ฉันไปเอาเลี้ยงโคมาแล้ว
ถ้าปลูกหญ้าก็ว่าไปปลูกหญ้าว่าบ่ให้ค่าเกี่ยวข้าว
บัดมื้อฉันเลี้ยงวัวแล้ววัวตาย

คล้ายๆกับว่าโรคร้ายแรงคักบ่รู้ว่าโรคอิหยัง
มันเป็นแผลเวอะหวะจั่งซี้ก็แผลก็ลึก
มันอีกตัวหนึ่งเขียวๆดำๆอยู่นั่นแยกไว้นะ

เดี๋ยวนี้ขาไข้ขาบวมขังไว้
มันอีแม่ม่านนี่ แม่ม่านแปดเดือนนี่
ลงคอคออ่นต้นนะเสียต้องเสียงดัง
แต่ว่าสิเป็นอาการจั่งใดจันก็บ่ทันรู้ว่า

ตัว ใจเด้ ลงไปละสา มันเหลือ

เนาะ สายฟ้า เพิ่งตายเหรอ

พอแต่ลูกตัวเถิกมานี่โอกาสว่าดีใจว่าสิได้ขาย
ค่ะ ท่าน ประธาน นี่ คือความทุกข์ของ พี่น้องเกษตรกร นับแสนราย ซื้อ ที่ดินเพราะว่า รัฐบาลเพิ่นเพิ่นก็ลดพักหนี้ ให้อยู่
เป็นความทุกข์ยากที่ไม่เคยมีรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรคนไหน
เคยทำกับเกษตรกรได้ขนาดนี้มาก่อนค่ะ
ท่านประธานค่ะเกษตรกรได้พยายามทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุด
แต่การระบาดนั้นรุนแรงเกินกว่าที่เกษตรกรและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จะรับไหวค่ะ
จากมีนามาเมษาพฤษภาการตอบรับจากภาครัฐจึงเงียบกริบค่ะ
ความรู้สึกโดดเดี่ยวเริ่มชัดเจนจนกระทั่งมีคำถามจากชาวบ้านนะคะ
ถามดิฉันว่าท่านสสรัฐบาลเพื่อนบ่ฮู้เลยเหรอคะ
ว่าเฮากำลังประสบปัญหาหยังอยู่ รัฐบาลเพิ่นบ่คิดจะซ่อยเหลือเฮาเลยบ่คะ
นี่คือคำถามจากปากประชาชนค่ะท่านประธาน
นี่เป็นคำถามที่เรียบง่ายตรงไปตรงมา
แต่สะท้อนความห่างเหินระหว่างรัฐและเกษตรกรได้อย่างชัดเจนที่สุด
และสะท้อนถึงความไม่เข้าใจของรัฐที่มีต่อปัญหาประชาชน
การที่รัฐมนตรีไม่ได้ลงสัมผัสพื้นที่ไม่เคยได้พูดคุยกับเกษตรกร
ทำให้ท่านไม่เข้าใจปัญหาทำให้ท่านไม่รู้จักปัญหาที่แท้จริงค่ะ
นี่คือจุดอ่อนที่สุดของรัฐมนตรีเฉลิมชัย
และเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่ความล้มเหลวทั้งหมดที่จะตามมา
เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นทุกหย่อมย่า
ทำให้สอสอในแต่ละพื้นที่นำปัญหาเข้ามาพูดถึง
ในวันนั้นสอสอทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านมากกว่าสี่สิบท่าน
แก้ปัญหาให้พี่น้องเกษตรกร ท่านประธานคะ การปล่อยปละละเลย
ไม่ควบคุมการระบาดณวันนี้จำนวนวัวตายสะสม
ตัวเลขแตะครึ่งแสนนะคะจำนวนวัวป่วยสะสมมากกว่าครึ่งล้านค่ะ
ค่ายาที่ชาวบ้านต้องจ่ายไป ยาเถื่อนวัคซีนเถื่อนอีกส่วนหนึ่ง
ค่าความเสียหายผลิตภาพ และสูญเสียการเจริญพันธุ์วัวเป็นหมัน
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต รวมความเสียหายครั้งนี้เป็นเงินนับหมื่นล้านค่ะ
ที่เจ็บปวดก็คือเงินจำนวนนี้เป็นเงินออมของเกษตรกรรายย่อยทั่วประเทศค่ะ
ที่ต้องจ่ายเพื่อสังเวยความไม่รู้ปัญหาภูมิปัญญาไม่มีของรัฐมนตรีที่ชื่อเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะ
ท่านประธานค่ะนอกจากนี้ตลาดนัดวัวควายก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ถูกกระทบอย่างมากเช่นกัน
ตลาดนัดวัวควายเป็นของคู่กันกับวิถีของเกษตรกรในชนบท แต่ละจังหวัดมีพ่อค้าแม่ค้านับร้อยรายที่อาศัยช่องทางนี้ทำมาหากิน
เมื่อรัฐบาลควบคุมโรคระบาดล้มเหลว ตลาดนัดก็ต้องถูกสั่งให้หยุดค่ะ
ธุรกิจนี้ก็ต้องหยุดชะงักลงเกษตรกรก็ขายวัวไม่ได้พ่อค้าแม่ค้าก็ขาดรายได้ไม่มีเงินต้องกู้หนี้ยืมสิน
เมื่อเช้านะคะในพื้นที่ของท่านสุทินคลังแสงก็มีชาวบ้านได้รายงานนะคะว่าเมื่อตลาดนัดไม่เปิดชาวบ้านก็ต้องเอาวัวขนใส่รถนะคะไปขาย
ตำรวจก็มาจับขูดรีดเงินจากเกษตรกรซ้ำร้ายเข้าไปอีกค่ะท่านประธาน ตัวเลขความเสียหายนับหมื่นล้านนี้ท่านรัฐมนตรีจะรับผิดชอบอย่างไร ท่านก็คงจะลุกมาตอบในเรื่องของการเยียวยาค่ะสำหรับการเยียวยาถ้าเป็นรัฐมนตรีช่วยประพัฒน์เป็นผู้ตอบพอที่จะรับฟังได้ค่ะ แต่ถ้าท่านรัฐมนตรีตัวจริงท่านเฉลิมชัย

บ้าง ท่านประธานคะ ดิฉันทราบว่ารัฐมนตรีดิฉันไม่ทราบว่ารัฐมนตรีท่านนี้จะรู้หรือไม่ว่าเงินเยียวยาที่ท่านกำหนดขึ้นมานั้นมันเป็นเพียงเศษความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับเกษตรกร เพราะท่านคิดเพียงมูลค่าของราคาวัวท่านยังไม่ได้คำนึงถึงด้านการสูญเสียผลิตภาพด้านอื่นๆท่านไม่คำนึงอัตราของการแลกเนื้อที่ลดลงวัวที่อ่อนแอโตช้าวัวที่เป็น
หมันลูกวัวที่ควรจะได้จากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันเป็นเรื่องความสูญเสียโอกาสอื่นๆค่ะ ที่กระทบต่อความมั่นคงอันแสนเปราะบางของครอบครัวเกษตรกร ท่านประธานเชื่อไหมคะความเสียหายที่เกษตรกรต้องแบกรับนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยหากท่านรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงพอจะมีภูมิรู้อยู่บ้าง หากรัฐมนตรีให้ความสนใจเปิดรับข้อมูลและเตรียมรับมือกับควา
เสียหายเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยค่ะ แต่น่าเสียดายที่ท่านไม่ได้ทำการไม่ทำในสิ่งที่ควรต้องทำเป็นผลของการไร้ภูมิปัญญาและเป็นเหตุของความหายนะที่เกษตรกรต้องแบกรับค่ะ
ท่านประธานค่ะแม้ว่าโรคลัมปีสกินจะเป็นโรคอุบัติใหม่ในไทยแต่โรคนี้ไม่ใช่โรคใหม่ค่ะ
โรคนี้เคยระบาดในหลายประเทศรวมทั้งในทวีปเอเชียของเรา มีข้อมูลและองค์ความรู้จากหลายสถาบันจากหลายแหล่ง
ให้เฝ้าระวัง ประเทศไทย พม่า ลาว เวียดนาม จัดอยู่ในประเทศที่มีความเสี่ยงสูง และควรเตรียมรับมือกับการระบาดของโรคตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะท่านประธาน
รูปแบบหรือพฤติกรรมการระบาดของโรคเป็นอย่างไรก็มีรายงานมากมายค่ะว่าการระบาดจะเริ่มต้นในต้นปีและก็จะ ระบาดสูงขึ้นเรื่อยๆและจะสูงสุดในกลางปีซึ่งเป็นฤดูร้อน
ประเทศไทยของเราหน้าร้อนฤดูร้อนมันมีมากค่ะเพราะฉะนั้นการระบาดมันจึงจะมีมากกว่าประเทศอื่นๆค่ะ
ความร้ายแรงของโรคมากสุดก็คือตาย ที่รอดก็มีผลิตภาพลดลง เช่นโตช้าที่สำคัญก็คือ วัวที่หายแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นหมันถาวรค่ะ
จากข้อมูลนี้ทำให้เราสามารถประมาณการความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้คร่าวๆ
ประเทศไทยเรามีวัวอยู่เจ็ดล้านตัว ดังนั้นการติดเชื้ออาจจะไปถึง เจ็ดแสน ถึง สามหมื่นห้าพัน ตัว อัตราการตายอาจสูงถึง เจ็ดหมื่น ถึง สามแสนห้าหมื่น ตัว
นี่คือความเสียหายที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นซึ่งเราสามารถประเมินได้ค่ะ
คำเตือนก็มีค่ะความรู้ก็มี ที่ไม่มีคือใจของรัฐมนตรีค่ะ
เพราะรัฐมนตรีไม่มีใจที่จะดูแลเกษตรกรค่ะความเสียหายจึงเกิดขึ้นจริง
เราสามารถเตรียมตัวรับมือกับโรคร้ายนี้ได้ด้วยวัคซีนราคาเพียงสี่สิบบาทต่อโดสค่ะท่านประธาน
เพียงสี่สิบบาทต่อโดสก็จะรับมือกับโรคนี้ได้
และ เกษตรกรก็จะไม่ต้องเจอกับสภาพปัญหาแบบนี้ค่ะ
เกษตรกรก็จะกลับจากหลังมือเป็นหน้ามือได้ทันทีแต่น่าเสียใจและเสียดายที่ท่านไม่ได้ทำค่ะ
เพราะความไร้ภูมิปัญญานี้เองที่ทำให้รัฐบาลไม่มีสมรรถภาพเพียงพอ
ที่จะใช้งบประมาณหลักร้อยล้านเพื่อจัดการกับภัยพิบัติให้ทันเหตุการณ์ได้
จึงเข้าสูตรคลาสสิกวัวหายล้อมคอก แต่ครั้งนี้คงเป็นวัวตายค่อยจ่ายวัคซีนค่ะ
ท่านประธานค่ะข้อมูลก็มีครบเกินกว่าจะอ้างเป็นโรคอุบัติใหม่
จากการระบาดที่รุนแรงยืดเยื้อเอาไม่อยู่ระดับนี้ทำให้ดิฉันตั้งข้อสังเกตเป็นสองทาง
ทางที่หนึ่งก็คือรัฐมนตรีประมาทเลินเล่อขาดวิสัยทัศน์ไร้ภูมิปัญญาในการควบคุมโรค
ในทางที่สองก็คือท่านจงใจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ในการเร่งรัดจัดสรรยาและวัคซีน
เพื่อประโยชน์บางอย่างสำหรับใครบางคน การจัดหาวัคซีนที่ล่าช้า
ใครได้ประโยชน์คะ พ่อค้าที่นำเข้าวัคซีนเถื่อนใช่หรือไม่
ท่านไม่ตอบไม่ต้องตอบดิฉันก็ได้ค่ะ ดิฉันไม่สนใจตามหาใบเสร็จทุจริตเช็คบิลเพื่อจับโจรค่ะ
แต่สิ่งที่ที่ฉันสนใจติดตามคือการแก้ปัญหาให้ชาวบ้าน ที่ได้รับความเดือดร้อน
การปล่อยปะละเลยให้โรคนี้ระบาดหนักยาวนานถึงห้าเดือนนี่คือใบเสร็จของความไม่มีใจในการแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรค่ะ
วัวตายครึ่งแสนวัวป่วยครึ่งล้านนี่คือใบเสร็จของความไร้ภูมิปัญญาของรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรค่ะ
พอกันค่ะ ท่านประธานสถานการณ์โรคระบาดลัมปีสกินนอกจาก
สะท้อนความไม่รู้ปัญหาไร้ภูมิปัญญาของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแล้ว ดิฉันยังพบว่ารัฐ
มนตรีท่านนี้ไม่ได้รู้สึกสำนึกในอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญอีกด้วย
รัฐมนตรีเฉลิมชัยเมื่อเกิดสถานการณ์ที่เป็นวิกฤต
ท่านไม่ได้ทำหน้าที่ของตนในฐานะนักการเมืองค่ะ
ท่านไม่รู้ว่าตำแหน่งแห่งที่ของท่านนี้ทำอะไรเพื่อประโยชน์พี่น้องประชาชนได้บ้าง
ท่านประธานค่ะปัญหาโรคระบาดที่รุนแรงกรมปศุสัตว์รับมือเพียงลำพังไม่ไหวค่ะ
กระทรวงเกษตรทั้งกระทรวงก็รับมือไม่ไหวค่ะ
ก็ย่อมเป็นหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีที่จะผลักดันให้รัฐบาลเกิดการตอบรับต่อปัญหาดังกล่าวให้เร็วที่สุด
เพราะชีวิตประชาชนต้องมาก่อนค่ะ
ท่านประธานค่ะเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาที่รัฐฟลอริดาเกิดเหตุการณ์ตึกสูงถล่ม
มีคนบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากและหลายคนก็ไร้ที่อยู่
คำแรกที่ดิฉันได้ยินจากประธานาธิบดีของประเทศนี้ก็คือ
ผมได้บอกกับเจ้าพนักงานรัฐว่าเหนือสิ่งอื่นใดหาสิ่งที่ต้องหาให้เร็วที่สุด
ขอให้มองข้ามขั้นตอนเอกสารไปได้แล้วค่อยมาจัดการทีหลัง
ท่านประธานอีกหน้าที่หนึ่งที่สำคัญของรัฐมนตรีก็คือ
การให้การสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ
ในทางการเมืองก็คือการใช้วิจารณญาณ เพื่อตัดสินใจแก้สถานการณ์ให้ทันท่วงทีค่ะ
แต่สำหรับประเทศไทยเมื่อมีการเมื่อมีการระบาดของโรคระบาด
ฝ่ายการเมืองปล่อยประละเลยทิ้งสถานการณ์เสียหายบานปลาย
ท่านประธานค่ะจากการติดตามการทำงานของรัฐบาล
ในเรื่องการควบคุมโรคนี้ ดิฉันเห็นความพยายามของฝ่ายข้าราชการประจำนะคะ
กรมปศุสัตว์ได้ออกหนังสือเวียนให้เฝ้าระวังตั้งแต่เดือนสิงหาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ
เพื่อเตือนเรื่องการนำนำเชื้อลัมปี้สกินเข้าอย่างเข้มงวด แต่ก็น่าเสียดายค่ะ
ความกังวลของกรมปศุสัตว์ไม่ได้ถูกขยายผลให้เป็นมาตรการป้องกันอย่างสมเหตุสมผล
นอกจากนี้กรมก็ยังมีการจัดทำเว็บไซต์เพื่อรายงานสถานการณ์แพร่ระบาด
และมีการออกแถลงการจากอธิบดีกรมปศุสัตว์ถึงสภาวถึงสภาวการต่างๆ
ท่านประธานคะในการแถลงการของกรมปศุสัตว์มีคนอยู่แค่สามคน
อธิบดีนั่งตรงกลางขนาดขนาบข้างด้วยรองอธิบดีสองคนนั่งอยู่ในห้องเล็กๆไฟสลัวรับผิดชอบการสื่อสารทั้งหมดเพื่อจัดการสภาวกิจและ
นี่เป็นภาพที่สะท้อนระบบการทำงานของรัฐบาลที่ผู้คนทำงานจริง
ต้องถูกปล่อยประละเลยให้เผชิญหน้ากับประชาชน ปราศจากการสนับสนุนใดๆจากฝ่ายการเมืองค่ะ
มากไปกว่านั้นในวันถัดมาอธิบดีกรมปศุสัตว์มีทัวร์ลงค่ะ
อธิบดีถูกกล่าวโทษว่าการควบคุมโรคล้มเหลว
แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลับไม่ทำหน้าที่แบกรับความภาระความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น
สิ่งที่ท่านทำก็คือ การออกไปพบประชาชนแจกของออกสื่อรับคำชม
ท่านไม่ได้มีสำนึกแม้แต่น้อยว่าความผิดพลาดนั้นเป็นเพราะความเหลวไหลไร้ภูมิปัญญาของตัวท่านเอง
ท่านประธานค่ะเรื่องลัมปิสกินเป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างจากหลายเรื่อง
ที่ดิฉันได้แสดงความไร้ภูมิปัญญาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
หากวิกฤตนี้เรามีผู้นำที่เป็นผู้ที่มีความรู้มีวิสัยทัศน์
ภาคการเกษตรจะถูกนำมาสร้างโอกาสใหม่ในสถานการณ์โควิดนี้ค่ะ
พลิกชีวิตเกษตรกรจากสถานะที่ถูกวางเป็นภาระของสังคม
มาเป็นผู้กรอบกู้สถานการณ์ให้กับประเทศชาติได้ค่ะ
ท่านประธานเมื่อไม่กี่วันดิฉันได้อ่านบทความ
จากผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ท่านได้ประเมินสถานการณ์
ที่ประเทศของเราต้องเผชิญในเร็วนี้ซึ่งมีเรื่องน่ากังวลอยู่สองเรื่องค่ะ
เรื่องแรกคือเรื่องหลุมรายได้จากวิกฤตโควิด
ประเทศของเราจะประสบปัญหาการสูญเสียรายได้ทั้งจากรายได้ของลูกจ้างนายจ้างผู้ประกอบการ
และรายได้ที่สูญเสียไปจากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่ล่าช้า
ตัวเลขของหลุมรายได้ที่หายไปจากปี หกสามถึงหกห้า หายไปถึง สองจุดหก ล้านล้านบาทค่ะ
และเรายังจะต้องเผชิญกับสถานการณ์การฟื้นตัวภาคเศรษฐกิจที่ไม่เท่าเทียมค่ะ
นั่นก็คือธุรกิจการส่งออกฟื้นตัวได้แต่เป็นภาคธุรกิจที่มีการจ้างงานเพียง แปดเปอร์
ในขณะที่ธุรกิจภาคบริการที่มีการจ้างงานถึง ห้าสิบ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จะเติบโตช้ามาก จะฟื้นตัวช้ามาก
ซึ่งไม่เพียงพอต่อหลุมรายได้ที่ขาดหายไป มันทำให้ดิฉันมองถึงโอกาสทางด้านการเกษตรค่ะ
ท่านประธานค่ะดิฉันเกิดและเติบโตมาในชนบท
ดิฉันโชคดีที่มีโอกาสได้เรียนรู้ทางด้านการเกษตรและทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพ
ซึ่งมันทำให้ดิฉันมองเห็นโอกาสทางด้านการเกษตร
และดิฉันจึงอาสาเข้ามาทำงานตรงนี้เพื่อหวังที่จะขับเคลื่อนประโยชน์อันนี้ให้เกิดกับประชาชนในชนบทบ้าง
ดิฉันได้อภิปรายไปหลายครั้งในสภาแห่งนี้ถึงเรื่องความได้เปรียบของความหลากหลายทางชีวภาพที่เรามีในชนบท
พืชพันธุ์นานาชนิด จุลินทรีย์นานาชนิด ที่มีศักยภาพที่จะนำมายกระดับ สร้างรายได้ให้กับประเทศเป็นกอบเป็นกำ
เรามีจุลินทรีย์หลายสายพันธุ์ที่เป็นประโยชน์ในการปรับปรุงดิน หลายสายพันธุ์ที่เป็นโปรไบโอติกที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
มีหลายสายพันธุ์ที่สร้างสารชีวพันธุ์สำหรับการทำเกษตรอินทรีย์ค่ะ ในขณะที่โลกต้องการอาหารปลอดภัย
ประเทศของเรามีศักยภาพค่ะเรามีพื้นที่เรามีเกษตรกรเรามีนักวิชาการเรามีองค์ความรู้
สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นต้นทุนทางเศรษฐกิจที่มีมูลค่ามหาศาล แต่เป็นความโชคร้ายของคนไทยค่ะ
ที่ประเทศของเรามีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ซึ่งไม่ได้มีภูมิปัญญาพอที่จะเข้าถึงคุณค่าของสิ่งเหล่านี้
แต่ที่โชคร้ายไปกว่านั้นค่ะ นายกรัฐมนตรีที่ไม่มีภูมิปัญญา ก็เลือกหยิบรัฐมนตรีที่เหลวไหลไร้ภูมิปัญญาพอกัน
มานั่งในตำแหน่งเจ้ากระทรวงที่กุมความเป็นความตายของพี่น้องเกษตรกรกว่าครึ่งประเทศ
นี่มันคือข้อผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของนายกรัฐมนตรีค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา การกระทำเช่นนี้มันเป็นการสะท้อนให้เห็นชัดว่า
หัวใจของท่านไม่อยู่ไม่ได้อยู่ที่ประชาชนหัวใจของท่านไม่ได้อยู่ที่ผลประโยชน์ของประเทศ
ท่านอาจจะคิดแค่การรักษาสัมพันธ์ระหว่างพักร่วมเพื่อรักษาอำนาจของตัวท่านเอง
ท่านอาจจะหวังแค่มีคนยกมือสนับสนุนให้ท่านอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไป
พฤติกรรมเยี่ยงนี้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเท่านั้นค่ะ
แล้วจะให้ประชาชนไว้วางใจให้ท่านอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไปได้อย่างไร
ท่านประธานค่ะดิฉันขอยืนยันความเห็นเดิมค่ะว่า
ทั้งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นบุคคลซึ่งไร้ความรู้ความเข้าใจในปัญหา
ไร้ภูมิปัญญาที่จะนำมาแก้ไขปัญหาและไม่มีใจที่จะแก้ปัญหาให้กับประชาชนค่ะ
ท่านประธานค่ะบุคคลใดที่จะดำรงตำแหน่งนี้
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง หากไม่มีคุณสมบัติในสามข้อนี้แล้ว
ท่านจะเหลือคุณสมบัติอะไรให้อยู่ต่อคะ
สำหรับดิฉันในนามพรรคเพื่อไทยค่ะขอยืนยันอย่างหนักแน่น
ว่าดิฉันไม่ไว้วางใจทั้งสองท่านให้ดำรงตำแหน่งใดๆอีกต่อไป
และดิฉันก็ทราบดีว่าไม่มีประโยชน์ที่จะร้องขอคะแนนจากพรรคร่วม
แต่ดิฉันจะส่งข้อร้องเรียนไปยังสองท่าน คือท่านเฉลิมชัยศรีอ่อน
และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขอให้ท่านได้มีสำนึกของความละอายแก่ใจค่ะ
ท่านจะอยู่ต่อเพื่ออะไรเหรอคะ
ดิฉันจะไม่ขอกล่าวหาว่าท่านหน้าด้านค่ะ
เพราะที่ด้านไปกว่าหน้าคือใจของท่านค่ะ

ญัตติเราก็รุนแรงพอสมควรแล้วแหละ

ทั้งท่านประยุทธ์จันโอชาและท่านเฉลิมชัยศรีอ่อน
ทั้งสองท่านได้มีใจที่เสียสภาพของใจไปแล้วค่ะ
ดิฉันจึงเห็นว่าท่านไม่เหลือความชอบธรรมใด
ที่จะอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไป

ต่อไป ท่านกจิต